ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นี่แหละค่ะที่ก็บอกว่าสำนึกดีสังคมดี
ตำรวจสองนายค่ะนะถูกสั่งให้ไปซุ่มจับคนร้าย
ลักลอบตัดสายไฟริมถนนแต่พอไปปุ๊บไม่เจอคนร้าย
สิ่งที่เจอคือผู้หญิงคนหนึ่งยืนขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทางค่ะ
น้ำลายฟูมปากเลยนะคะหมายถึงว่าลูกสาวของเขาเนี่ยอาการชักเกร็งค่ะ
สิ่งที่ตำรวจสองนายนี้ทำคือสิ่งนี้ค่ะ
รีโวขออนุญาตเข้าซ้ายสักครู่ครับมีคนป่วยในรถครับ
ขออนุญาตเข้าซ้ายสักครู่ครับ สิ่งนี้แหละค่ะ ครับ
ที่ตำรวจสองนายนี้เลือกที่จะทำในขณะที่ตัวเองเนี่ย
โดนคำสั่งให้ไปจับโจรขโมยสายไฟ อ่าฮะนั่นคือภารกิจหลัก
นั่นคือภารกิจหลักแต่ถามว่าชีวิตหนึ่งคนกับโจรที่ขโมยสายไฟ
มันต้องใช้ดุลยพินิษฐ์นะแล้วก็จิตสำนึกด้วย
ช่วยชีวิตทันทีเลย ช่วยชีวิตทันทีเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะคะทิ้งภารกิจซุ่มจับโจรไปก่อน
แล้วรีบนำเด็กเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแล้วเห็นไหมคะ
เด็กอยู่ในอ้อมกอดแม่ อ๋อคุณป้าใช่ไหม เด็กอยู่ในอ้อมกอดคุณป้า แล้วเด็กแปดขวบอะค่ะ
น้ำลายฟูมปากชักเกร็งนะคะเป็นคลิปนาทีชีวิตจริงค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจทางหลวงสองนายไม่รู้หรอกนะคะ
เด็กป่วยเป็นโรคอะไรแค่รู้ว่าต้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
คุณเห็นไหมตลอดทางเปิดไซเรนไปนะครับ
แล้วก็มีการพูดไปตลอดทางด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพหลโยธิน
ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยจังหวัดสระบุรี
พ่อของน้องผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ทำให้เห็นอีกมุมหนึ่งของสังคม
อีกมุมหนึ่งของตำรวจนะที่ให้เห็นว่าตำรวจดีดีเนี่ย
ก็ยังมีอีกเยอะนะคะพ่อบอกว่าอยากชื่นชมตำรวจทั้งสองนาย ครับ
เป็นตำรวจทางหลวงสระบุรีนะคะประกาศชื่อดังเถอะค่ะ ครับ
คนแรกคือสิบตำรวจเอกวัชราคำจุมจังเป็นพลขับเป็นคนขับนะ
คนที่สองดาบตำรวจธงชัยเอื้อสามานนะนั่งไปด้วยด้านหน้านั่นแหละค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้หญิงที่อุ้มเด็กแปดขวบอยู่ในอ้อมอก
ชื่อว่าคุณธัญวลัยโรสุธิวันเป็นป้าของน้อง
เล่าบอกว่ากำลังกลับจากพาน้องปันหลานสาวอายุแปดขวบ
ไปตั้งแคมป์ที่แก่งคอยสระบุรีสังเกตเห็นน้องมีอาการชักกระตุก
น้ำลายฟูมปากตาลอยตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
จอดรถขอความช่วยเหลือเคราะห์ดีมากเดชบุญค่ะ
ที่ไปเจอตำรวจดีดีตำรวจทางหลวงสองนาย เนี่ย
ช่วยกันแบบนี้ค่ะคุณป้าบอกว่าเนี่ยคือเอาจริงนะ
ไซเรนเนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่าคือมันมีอะไรที่มันฉุกเฉินจริง
คุณป้าเลยบอกว่าก็เลยทำให้น้องปันถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็รวดเร็วหมอสรุปบอกว่าน้องอาการชักเกร็งเนี่ย
เกิดจากเส้นประสาทในสมองเนี่ยอักเสบ ครับ
ตอนที่ที่ตำรวจมาค่ะน้องก็ยังสลบอยู่
น้องยังไม่รู้สึกตัวค่ะแต่ตอนอุ้มขึ้นรถอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้เป็นอะไรก็คือทำไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็น้องก็มีสติขึ้นมานิดนึงค่ะร้องไห้
แต่ตอนที่ยังไม่มีสติก็คือตาลอยน้ำลายฟูปาก
แล้วก็ปากเขียวแล้วมีอาการกระตุก
คือแบบโชคดีมากๆของน้องเขาอะค่ะ
ที่เจอตำรวจสองนายนั้นนะคะ เออ

ตำรวจทำไม่ดีอย่าลืมแชร์นะคะเราต้องชื่นชมนะคะ
ท่านสิบตำรวจเอกวัชราคำจุมจังเป็นพลขับ
แล้วก็ดับตำรวจทงชัยเอื้อสามาน

บอกว่าดีใจที่เด็กปลอดภัยแล้วก็ดีใจที่ได้ทำความดี
แม้ว่าการช่วยเหลือประชาชนจะเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วก็ตาม
แต่ว่าอย่างน้อยก็ช่วยทำให้ภาพพจน์ของตำรวจทางหลวงดีขึ้น
ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้คือเอาจริงความรู้สึกต่อตำรวจของประชาชน
อาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ค่อยดี
แต่พอมันมีภาพแบบนี้ออกมาก็เป็นภาพพจน์ที่ดี